คุณผู้ชมครับดูความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองไทยในวันนี้หน่อยก็แล้วกัน
วันนี้นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ภูเก็ตนะ
แต่ดูตรงนี้นิดนึงนะครับ
คือมันเป็นกระแสขึ้นมาเกี่ยวกับโลกออนไลน์ ค่ะ
แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันทางโซเชียลใช่นะฮะ
คือดูในส่วนของคุณ อุ้งอิ๊งก่อนกันแล้วกันนะฮะ

คนก็เหมือนกับแหม่มันเริ่มวิพากษ์วิจารณ์กัน

กับน้องทาสินลูกของคุณอุ้งอิ๊งที่เพิ่งคลอดนะคะ
อันนี้คุณอุ้งอิงโพสต์ใช่ไหม อ่า ใช่ค่ะ

ที่คุณทักษิณกลับมาถึงเมืองไทย๒๒สิงหาคม

หรือว่าตั้งคำถามเยอะเกี่ยวกับเรื่องของ

ในการเป็นผู้ต้องขังเป็นนักโทษชาย

ป่วยจริงนะเจ็บหนักจริงนะครับ

มีคนเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์

นักโทษหรือเทวดาคะ
คือเหมือนเข้ามาแบบแอบแอบแซะ

คุณอุ้งอิงก็ตอบทันทีว่า

โอ้โห นี่

ขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับ

แล้วก็แซะประโยคหาเสียงของเธออีก
เพราะมีคนไปคอมเมนต์ต่ออีก
ปิดสวิตช์สามปปิดสวิตช์สว
มีอีโมจิแบบตาเหลือกงง
คงหมายถึงการที่เพื่อไทยตอนนี้

จับคั่วใช่ไหมจับคั่วกับพักสองลุง

คนไทยมีกินมีใช้แล้วก็เป็นอีโมจิสองนิ้ว
คือจริงแล้วเป็นประโยคที่เขาพูดเอาไว้ต่อเนื่องกัน

ปิดสวิตช์สามปปิดสวิตช์สว.

เหมือนกับคุณอุ้งอิ๊งมาต่อประโยคให้

เอ๊ะจะไปแคร์อะไร

แต่คนไทยมีกินมีใช้อย่างนี้นะฮะ

พูดถึงในโลกออนไลน์เยอะมาก
ฝั่งคั่วตรงข้ามก็วิจารณ์อย่างดุเดือดนะฮะ
ขณะที่ผู้สนับสนุนพักเพื่อไทยนะ
ก็เห็นชอบที่คุณอุ้งอิ๊งต้องออกมาตอบโต้บ้าง

หมายถึงเทวดาของลูกเนี่ยก็คือพ่อค่ะ
แล้วก็แชร์คอมเมนต์ที่ถูกแซะ
ว่าอึ่งไข่ถูกใจสิ่งนี้

นี่อันนี้มิ้นเห็นอึ่งไข่ว่าเรียอึ่งไข่กันมากันตั้งแต่เช้า

คือพอมันมีเรื่องวิวาทะทางโซเชียล
มีคนไปบอกอึ่งไข่ถูกใจสิ่งนี้

พี่อิ๊งรู้จักอึ่งไข่หรือยังคะ

แต่ก็คงมีคนด่าก็แล้วแต่จ้ะแต่ฉันพอใจมาก
นี่มี อันนี้คือมี พอกับอุ้งอิ๊งเลยนะ
คือยังไงครอบครัวอึ่งไข่ยังไงอะ
คืออึ่งไข่เนี่ยมันเริ่มมาจากอย่างนี้ นะ คือเราไปหาที่มาที่ไปเนี่ยอึ่งไข่หรือว่าครอบครัวอึ่งไข่เป็นศัพท์การเมืองที่เกิดขึ้นใหม่บนโลกออนไลน์นะฮะ
มันเริ่มมาจากตั้งแต่ที่ทางเพื่อไทยเนี่ยตัดสินใจแบบย้ายคั่วสลับ ขั้วในการจัดตั้งรัฐบาลใช่ไหม อ่า
เดี๋ยวนะอันนี้คืออึ่งไข่ที่เป็นอึ่งจริงใช่ไหม

เอาพวกที่โลกออนไลน์เขาเป็นภาพอึ่งไข่อะไรพวกนี้ในเทรนด์ออนไลน์ก่อนได้ไหม
คือพอเพื่อไทยมีการจับคั่ว ย้ายคั่วสลับฝั่งใช่ไหม
แล้วก็แยกจากก้าวไกลมาเนี่ย ปรากฏว่ามันก็มีการเหมือนกับคือด้อมส้มอะใช่ไหม
กับทางฝั่งของ เอฟ ซี เพื่อไทยเนี่ยที่เขาจะเรียกว่านางแบกนายแบกเนี่ยเขาก็วิวาทะกันตลอด
คือต้องบอกว่าฝั่งคนเชียร์ก้าวไกลเนี่ยจะถูกเรียกว่าติ่งส้มเรียกว่าด้อมส้ม
มีบางกลุ่มที่เป็นฝ่ายอาจจะเป็นฝ่ายที่เห็นไม่ตรงกันตรงข้ามเนี่ยเรียกว่าส้มเน่าก็มี
หลังจากที่มีการแตกสลายคั่วแปดพักร่วมเดิมไปแล้ว
ฝั่งเพื่อไทยเนี่ยเขาจะเรียกว่านายแบกนางแบก นายแบกกับนางแบก
คือคนที่พร้อมสนับสนุนเพื่อไทยและสนับสนุนรวมถึงเคารพทุกการตัดสินใจของเพื่อไทย
โอ้โหต้องแบกแบกกันนะย้ายขั้วแยกจากก้าวไกลมาไปรวมกับสองลุงก็ต้องแบกกัน
สุดท้ายเนี่ยมันมีประเด็นหนึ่งที่ถกเถียงกันมากระหว่างสองฝั่ง
ก็คือคือทางฝั่งของด้อมส้มเนี่ยเขาจะบอกว่าเสียงโหวตประชาชนที่ก้าวไกลได้มาเนี่ย
ชนะการเลือกตั้งเนี่ยสิบสี่ล้านเสียงเนี่ยอันนี้มันคือเสียงของประชาชน เสียงส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ
เขาจะใช้ตัวเลขนี้บ่อยใช่ไหม เราเนี่ยคือเสียงประชาชนสิบสี่ล้านเสียง
ฝั่งเพื่อไทยเนี่ยเขาก็เลยถามว่าเอ้าเขาอันดับสองก็จริง แต่สิบล้านเก้าแสนเสียงนะ
แล้วตรงเนี้ยเอาเสียงของเขาไปที่ไหน ไอ้สิบล้านเก้าแสนเสียงที่เลือกเพื่อไทยเนี่ย สงสัยมันเป็นอึ่งไข่หรือยังไง
ที่มาอยู่ตรงนี้ อ่าทีนี้มันก็เลยกลายเป็นเอ้า สงสัยเรามันคืออึ่งไข่หรือยังไง สิบล้านเก้าแสน เสียงไม่มีความหมายใช่ไหม อ๋ อ
อ๋อไม่ใช่คนใช่ไหมเป็นอึ่งไข่อ๋อคือแค่เปรียบเปรยทำนองน้อยใจขึ้นมา อ่าไม่ได้เหมือนกับเราคืออะไรอะ เรา เราไม่ใช่
คือศูนยากาศหรือยังไง เราคืออากาศธาตุหรือยังไงเขาก็เลยแบบเอ้าเธอบอกเสียงประชาชนสิบสี่ล้านเสียง แล้วสิบล้านเก้าแสนเสียงของฉันน่ะมันคืออึ่งไข่หรือยังไง
เป็นอึ่งไข่แล้วมั้งอ๋อแต่ปรากฏบ่นด้วยความน้อยใจแต่มันดันโดนใจเหรอคะ ทีนี้ทางนายแบกนางแบกเพื่อไทยเขาก็เลยกลายเป็นพออะไรก็ติดแฮชแท็กไปเลย
กลายเป็นพอโพสต์อะไรพูดอะไรไปสมมุติสมมุติชื่อนะสมมุติชื่อชนะกันครอบครัวอึ่งไข่น้องแป้งรักอึ่งไข่เป็นนามสกุลไปเลยอะไรอย่างนี้ไปเลยเป็นแบบนั้นไปเลยทีนี้มันก็ต้องรู้จักอึ่งไข่กันหน่อยไหนก็ไหนไข่จริงใช่ไหมเอาอึ่งไข่จริงเลยนะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงฮิตของอึ
ชื่อเรียกอีกอย่างคืออึ่งเผ่า นะ คือตัวมันจะอย่างเงี้ยท่านผู้ชมอย่างที่เห็นเอาไอ้ตัวเป็นๆเมื่อสักครู่นี้ก่อนก่อนจะปิ้งจะ
ย่างเนี่ยนะฮะคือปกติแล้วเนี่ยอึ่งมันจะจำสิน มันจะอยู่มันจะเก็บตัว ค่ะ อึ่งไข่นี่คืออึ่งอ่างใช่ไหม
ใช่แต่มันจะอยู่คนละวงอีกอย่างหนึ่ง
ไม่เหมือนกับอึงอ่างตามซอกตามหลืบตามอะไรอย่างนั้น
มันจะอยู่จำศิลป์อยู่จำศิลป์แล้วก็เวลาฝนตกเนี่ยมันจะขึ้นมา
มันจะมาหาอาหารกินหรือว่ามาผสมพันธุ์กัน
แล้วก็มารอฟักไข่ทีนี้ช่วงนี้หน้าฝนใช่ไหม
ใช่ค่ะอึงอ่างมันชอบออกมาเวลาฝนตก
ทีนี้ออกเยอะเลย อึงอ่างเนี่ย
ผสมพันธุ์กันเพื่อรอวางไข่ฟักไข่วางไข่ด้วย
บางคนบอกอึ่งไข่นึกถึงแต่ต้มเปรตนี่มีคนบอกมันอร่อยมากนะคะพี่อุ๋ย
มันเลยเป็นเมนูเปิบพิษดาในช่วงเวลานี้แล้วมันต้องมาช่วงหน้าฝนเท่านั้น
ปีนึงเนี่ยรอบเดียวครั้งเดียว ก็มีมีหน้าเดียวเนอะหน้าฝนปีนึงมีมีครั้งเดียวจริง
มันก็เลยนั่นไงฮะจังหวะกำลังฮิตไงคนก็เลยเอ้าสิบล้านเก้าแสนเสียงของเพื่อไทยของฉันเนี่ยมันคืออึ่งไข่หรือยังไง
ถ้าเกิดอีกฝั่งหนึ่งบอกไม่มีความหมายเดี๋ยวการเมืองเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อึ่งไข่น้องมิ้นเคยเจอตัวเป็นเป็นไหม
ไม่เคยค่ะคือเคยได้ยินเสียงหลักก็คือไม่เคยเอาจริงๆไม่มิ้นไม่เคยเห็นนะเคย
แต่เคยได้ยินว่าเมนูนี้เนี่ยเป็นเมนูที่คนแบบว่าชอบมากอะอ่า